รังความเด็กผู้ชายอายุสิบเอ็ดปีคนนี้
ถึงขั้นต้องเอาจีวรพระมาห่มเอาสร้อยเอาตะกุดอะไรมาห้อยคอเต็มไปหมดเลย

มาห่มเลยเพราะว่าโดนผีหยิก

โดนผีรังความอยู่บ้านก็รังความตามหยิก
ไปโรงเรียนก่อรังความตามหยิก
หลังหนักขนาดคุณยายเองโดนผีกระตุกผม

ก็เขาเล่ามาแบบนี้อะ
พระองค์เบอร์เลอร์ขนาดนี้ยังหยิกทั้งวันเลยเหรอ

คือน้องบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วจีวอนก่อห่ม
สร้อยพระก่อแขวนตะกรุดก่อมีป้องกันผีรังควาน
จุดเริ่มต้นเริ่มมาจากคุณยายทองยุ่น
คือต้องบอกก่อนว่าคืออายุเนี่ยเขาเพิ่งจะหกสิบสี่ปีนะคะ

คือคุณยายทองยุ่นบอกว่าเมื่อวันเข้าพรรษาสองสิงหาคม

ยายยายมันมีรอยเลือดหมาหยดอยู่ตามพื้นบ้าน

ยายก็วิ่งไปดูอุ้ยมีรอยเลือดหยดจริงด้วย
แต่ยายก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเลือดอะไร
ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแต่หลานบอกยายมันเป็นเลือดหมาจริง
ถัดมาหลานมาบอกผมถูกผีหลอก

หัวเราะเลยเออผีมันไม่มีจริงหรอก
หลานก็เลยบอกมีจริงแล้วยกมือซ้ายให้ยายดูบอกเนี่ย
ถูกผีหยิกจนนิ้วกระดิกเลย
แล้วหลังจากนั้นหลานภาวะหนักเลยค่ะ
ไม่กล้าอยู่คนเดียวจะเข้าห้องน้ำจะอาบน้ำคือต้องพายายไปนั่งเฝ้าไปเป็นเพื่อน
ถึงขั้นว่ากระทั่งไปโรงเรียนผีก็ตามนี่ดู
หนาวเหรอคะ กลัวไปหมดแล้วอุ้ยนี่กระดิกกระดิก
พระเครื่อง มาแขวนคอเออผ้ายันมาติดที่ประตูห้องด้วย นี่พยันโอ้แล้วนี่อาจีวรแบบติดตัวแบบไม่ไม่ถอดเลยนี่คล้องใหญ่เลย และไม่พอพันสายสิญจน์รอบบ้านด้วยนะคะเอาทุกทาง เออบวชอาจจะง่ายกว่าหรือเปล่า มันคงไม่กล้าตามเข้าวัดหรือเปล่าเออ ยายบอกล่าสุดเห็นกับตานี่เห็นกับตายายบอก ขนาดนี้บวชไปเลยดีกว่าไหม เอาไม่เป็นไรยังต้องเรียนหนังสืออยู่ ยายกับตาสองคน

บอกมันมีอ่าหลานโดนยิคแต่ยายโดนกระตุกผมลูก
เคยไปหาหมอดูด้วยนะหมอดูทักเลย สวัสดีครับ ว่า
คนที่หลอกเนี่ยคือปู่ของน้อง
ปู่ของเด็ก ปู่ของน้องเป็นคนมาหลอก
แล้วจะหลอกจนกว่าน้องจะอายุครบสิบห้าปีด้วย
ยายก็ถามเป็นคุณย่านะไม่ใช่คุณยายเป็นคุณย่า
ย่าก็ถามว่านี่คุณปู่ทางซ้ายมือคุณปู่
คือย่าก็เลยถามหมอดูว่าแล้วปู่เขาจะทำอย่างนั้นทำไมล่ะหมอดู

จะหยิกจนถึงอายุสิบห้าอีกสี่ปี

ก็เลยถามหมอดูว่าแล้วทำไมถึงทำแบบนี้
ก็บอกว่าย่ารักหลานไม่เท่ากันปู่เลยทำแบบนี้
แล้วก็เคยพาหลานคนนี้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
หมอบอกปกติดีนะครับไม่ได้มีอะไรผิดปกติ

ก็เลยบอกหมอดูก็แล้วหมอโรงพยาบาลก็แล้ว
หมอปลาเป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วเนี่ย

อืม อันนี้จำไม่ได้ของหลวงพ่อ

บางทีปลาบางทีก็ปลาใส่หัวเด็กคนนี้บ้างบางทีก็โยนทิ้งเฉย

ไม่รู้มันมาจากไหนล่วงเพะก็เห็นมันก็เอามีด เอา ฮะ
มีดปลา จ้ะ มีดลอยมา

ไม่เห็นมันลอยมาทางไหนเราเฝ้าตลอดเนี่ยช่วงนี้เขาจะ
แม่ แล้วย่าคุยกับปู่รู้เรื่องไหมเนี่ย

ไข่เคยนี่ปู่เอามาปลาขนาดนี้
แล้วยังมาหยุมหัวย่าอีกนะ

ดึงผมย่าเครื่องมีดคว่างเขียวอีกอะ

ด้วยความเคารพคุณปู่คุณปู่ท่านอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้นะ

หมอดูทักแต่น้องวัยสิบเอ็ดปี
น้องก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าผมถูกผีหยิกจริง
นี่ไงน้องก็ยื่นนิ้วชี้ข้างซ้ายมาให้ทีมข่าวดูบอกนี่
นี่เห็นไหมมันหยิกผมอยู่ตอนนี้เลยตอนนี้เลยเนี่ย
ที่เห็นนิ้วกระดิกนี่ผมไม่ได้กระดิกนะ
ผีหยิก ขอดูหน่อยสิ นี่ไงนี่ไง นี่นี่สั่นสั่นสั่นอยู่นี่ตรงตรงตรงปลายเล็บเห็นไหม
แต่มันไม่ได้แบบว่าหยิกจนนิ้วบิดเนื้อบิดอะไรอย่างนั้นเนอะ
คงหยิกเหมือนแบบ ไฟช็อตจี้
หยิกแกล้งเหรอคะแกล้งหยิกอย่างนี้เหรอคะ
เพราะตอนเด็กเวลามิ้นโดนหยิกเจ็บกว่านี้เยอะเลยนะ

คุณอรัชพรอย่างเราหยิกไม่พอหรอก

ล่าสุดญาติพาน้องไปพบกับพระครูประหลัดดรวิชาญทะมุมโชโต
เจ้าอาวาสวัดโคกประสาทอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
เป็นพระสายศัยยศาสตร์มีความรู้ด้านมนต์ดำแก้คนโดนของ
พอไปถึงท่านตรวจดูบอกเด็กถูกสัมภเวษีผีตายโหงรังควาน
เพราะไปเหยียบเลือดคนตายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ

แต่คนตายคนนั้นเขายังไม่อยากตาย
ก็เลยจำหน้าของน้องเอาไว้แล้วตามมารังความถึงบ้าน จะทำยัง
ต้องทำพิธีให้น้องมาเป็นลูกศิษย์ แล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นเอง
ต้องการสื่อให้เขาอยากให้ได้อยากได้บุญ นี่เขาไม่อยากอยู่ที่ตรงนั้น เขาก็เลยจะให้เราเนี่ยช่วย
พอเขาเห็นปุ๊บ เราไม่สามารถที่จะทำให้เขาได้เขาก็พยายามที่จะให้เราเห็นว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขาทำเขาต้องการบุญวันนี้ทำพิธีให้แล้ว ก็จะดีขึ้น รับรองว่าดีขึ้น จากนั้นน้องก็เลยทำพิธีขอเป็นลูกศิษย์เลยค่ะเสร็จแล้วก็อุ๊ยพอพอพอทำพิธีขอเป็นลูกศิษย์เสร็จปุ๊บ น้องหันมาบอกเลยบอกว่า ครับ ว่า
ผีไม่หยิกแล้ว นิ้วไม่สั่นแล้ว ไม่แล้วผีไม่หยิกแล้ว

ระหว่างที่น้องเดินไปโรงเรียนมัน
วัยรุ่นคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาเกิดอุบัติเหตุ
แล้วน้องไปเหยียบจริงเหมือนที่พระบอกเป๊ะเลย
นี่ไม่หยิกแล้วนะเห็นไหมน้องไม่เจ็บแล้วไม่มีใครมาหยิกแล้ว
ผีไม่หยิกแล้ว หมอปลาบอกว่า เรื่องนี้หมอปลาขอพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก่อน
ติดกล้องบ้านน้องก่อนดีไหมติดกล้องวงจรปิดเลยอ่า
ถ้าติดกล้องวงจรปิดแล้วยังมีอาการเหมือนเดิม

มีดเครื่องเคี้ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยวหมอปลาไปแน่ ผมอย่างเงี้ย
เพราะหมอปลาบอกนี่หมอปลาปราบผีปราบสัมภเวษีมายี่สิบปี
ยังไม่เคยถูกผีปลาไข่ใส่เลยนะ
มันจะมีรอยเล็บหยิกตามที่เขาส่งให้หรือเปล่า

ตอนโดนหยิกหรือโดนจิกเนี่ย

กล้องวงจรปิดน่าจะเห็นมากกว่าสายตาเรา
เพราะก่อนอันนี้ยายบอกว่าโดนไข่ปลามามั่ง

ผมไล่ผีมายี่สิบกว่าปีเนี่ย
ผีไม่เคยเอาไข่มาปลาหัวใครได้นะครับ
ยกเว้นไอ้คนข้างบ้าน หมอปลาบอกเดี๋ยวคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาจะโอนเงินไปให้คุณย่าเขาให้ซื้อกล้องวงจรปิดมาติดไว้